อย่างเรื่องแรกเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอายุก็ไม่ใช่น้อยแปดสิบปีแล้ว
นะครับเคยก่อคดีฆ่าคนตายไว้ด้วยนะครับ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปก่อคดีอีกนะครับ
เป็นการยิงน้องเขยกับหลานสาว
ก็คือลูกสาวของน้องเขยเนี่ยจนเขาบาดเจ็บ
ปมปัญหาก็คือเรื่องความขัดแย้งเรื่องที่ดิน
คิดว่าเขาจะโกงที่ดิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะฮะก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นบริเวณซอยหลังวัดชีผ้าขาว
ในพื้นที่หมู่สามตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
อยู่หกปลอกตกอยู่ที่พื้นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
กำลังปฐมพยาบาลผู้ที่ถูกยิงนะครับ ผู้ที่ถูกยิงคือนายโอภาสรอดรัศมี
อายุแปดสิบปีถูกยิงเข้าที่ท้องหนึ่งนัดกับขาขวาหนึ่งนัด
อีกคนนึงคือลูกสาวของนายโอภาสนะครับชื่อว่านางสาวประภาพรพัชนานุสร
อายุสี่สิบเจ็ดปีถูกยิงที่ขาขวาหนึ่งนัด บาดเจ็บทั้งสองคนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวิพารามนะฮะ ส่วนในบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ที่อยู่ที่ซอยหลังวัดชีผ้าขาวนะครับอ่าบ้านหลังนี้เนี่ย
พบผู้ต้องหาอยู่ในบ้านรอมอบตัวอยู่นะครับพร้อมกับอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
ผู้ต้องหาคือคนนี้ฮะผู้ชายเสื้อสีขาวเนี่ย ที่กำลังชี้จุดอยู่เนี่ยนะครับ
ชื่อว่านายบุญเลิศวันนาอายุแปดสิบปีแล้วนะ
อายุเท่ากับนายโอภาษที่ถูกยิงเลยนะครับ โดยบอกว่า
ที่ก่อเหตุยิงทั้งสองคนไปเนี่ยนะครับทั้งสองคน
นายโอภาษคือน้องเขยนะส่วนนางสาวประพาพรคือหลานสาวของตัวเอง
ทั้งสองคนมาโกงเงินโกงที่ดินของตัวเองไปแล้วเคยบอกแล้วว่า
ถ้าโกงเนี่ยจะไม่เอาไว้แน่ ซึ่งเป็นคนพูดจริงทำจริง

โอ้ยโกงผมตลอดโกงผมนั่นที่นึงกับแปลงหนึ่ง
โกงเงินเป็นล้านล้านแบ่งแบ่งสมบัติของพ่อแม่
โกงไม่ให้ผมเลยสักสลึงไม่ให้
ที่ตรงนี้อีก หน้าบ้านอีกเอามึงเอาไป
ไม่ว่าให้มึงไปแล้วมึงอย่าลืมนะ
มึงตายโหงนะโกงกูอะ
ผมบอกเลยผมประกาศตั้งนานแล้วสี่ปีเลยผม
ทนไว้ สี่ปีแล้ว ทนไว้ก็เลยวันนี้ก็เลยทนไม่
จุดจบ คือทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว
ก็มีชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่แถวนี้นะฮะ
ซอยหลังวัดชีผ้าขาวเนี่ยบางคนก็เห็นเหตุการณ์บอก
ไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้ปืนยิงใส่ พ่อกับลูกทั้งคู่เนี่ยจนบาดเจ็บนะ
แล้วก็ยังมองมาที่เพื่อนบ้านด้วยเพื่อนบ้านเขาก็ไม่กล้าออกมาจากบ้าน
เขาก็หลบอยู่ในบ้านจนกระทั่งตำรวจมานะครับซึ่งนายบุญเลิศเองก็ยังอยู่ที่บ้านของตัวเองนั่นแหละ
ไม่ได้หลบหนีไปไหน ทีนี้เพื่อความชัดเจนนะครับว่าเอ๊ะผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า
ผู้บาดเจ็บทั้งคู่ไปโกงเงินโกงที่ดินของเขาแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้น
เพื่อนบ้านบอกว่าผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บทั้งสองมีปากเสียงกันมานานนะ
มีกันมาตั้งแต่เมื่อสองปีก่อนเนี่ยหนักเลยเพราะว่า เมื่อสองปีก่อนเนี่ย
ภรรยาของนายโอภาษย์ผู้บาดเจ็บแล้วก็แม่ของนางสาวประพาพรเนี่ย
ได้เสียชีวิตไปนะครับซึ่งเขาก็เป็นลูก ของย่าเนี่ย
แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายโอภาษย์อะไรประมาณอย่างนั้น
นายโอภาษย์ก็เลยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายบุญเลิศ
นายโอภาษนี่ก็เลยเป็นน้องเขยของนายบุญเลิศนะครับ
พอเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อนแล้วเนี่ยก็มีปัญหาเกิดขึ้น อืม
นะครับ แล้วนายบุญเลิศเองปกติเป็นคนมีบุคลิกน่ากลัว
อ่าไม่มีใครอยากเข้าหาไม่อยากคุยด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยข่มขู่ญาติมาแล้วว่าจะยิงให้ตาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าแหม อายุมากกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
ยังจะไปแบบ ระแวงระวัง ว่าใครจะแย่งสมบัติอะไรใครกันอีก
อ่าเพราะว่าทั้งนายบุญเลิศกับนายโอภาษเนี่ยนะที่เขาเป็นคู่เขยกันเนี่ยนะ
นายบุญเลิศเนี่ยนายโอภาษเป็นน้องเขยนายบุญเลิศเนี่ยอายุแปดสิบทั้งคู่แล้ว
ก็อายุปลาเข้าไปเกินครึ่งคนแล้วนะคะ
ปล่อยวางได้แล้วค่ะแก่แล้วค่ะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกค่ะ
ที่ไหนบอกให้ปล่อยวางทรัพย์สมบัติอะไรก็ให้ปล่อยวางครับ
ใช่อะไรมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปบ้างก็ได้พบย้ำคิดอยู่อย่างนี้มันก็
อยู่กันแบบไม่มีความสุขอะค่ะ นายบุญเลิศก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
เจ้าของคดีก็คือสพเมืองสมุทรสาครนะก็ข้อหานี่แหละ
ก็คือยิงคนบาดเจ็บเนี่ยแม้แต่ทีนี้ถ้า จะอยู่กันยังไงต่อใช่ไหม
พ้นท่งพ้นโทษมานะครับแล้วจากข้อมูล จากการตรวจสอบเนี่ย
พบว่าเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนนายบุญเลิศนะตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เคยมีปัญหากับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะยี่สิบห้าปีก่อนตอนนี้แปดสิบ
ตอนนั้นก็เท่าไหร่หกสิบกว่านะตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
มีปัญหากับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก็ไปใช้ปืน ยิงลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เสียชีวิตมาแล้วตัวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บาดเจ็บสาหัส
ที่นายบุญเลิศจะหนีไปแล้วหนีไปเนี่ยหนีจนคดีหมดอายุความ
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่เนี่ยหลังเกิดเหตุอะ
แล้วน้องของตัวเองก็ตาย เหลือแต่น้องเขยกับลูกสาวที่เป็นหลาน
ก็มามีปัญหากับเขาเรื่องของเงินเรื่องของที่ดิน อ่า อืม
ว่าเขาจะโกง เมื่อวานเลยยิงเขาเลยบาดเจ็บเลย อ่า อืม
ทีนี้ จะอยู่กันยังไงต่อเนี่ยทีนี้ใช่ไหมคนที่เขาบาดเจ็บ
ก็ต้องหวาดระแวงกันแล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาก็หวาดระแวง
ใช่ตอนนี้ญาติญาติบอกว่าภาวะเลยนะคะเพราะว่าข่าวล่าสุดเนี่ย
เห็นบอกว่าสารให้ประกันตัวแล้วด้วย อ่าก็นั่งรอมอบตัวอยู่ไง ค่ะ